กับสามีภรรยาที่สูญเสีย

ต้องกัดฟันสู้เพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด

คนหนึ่งขาขาด คนหนึ่งมือขาด

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ จะเป็นอย่างไร เมื่อมือที่ขาด
และขาที่ต้องสูญเสียตั้งแต่เด็กของสามีภรรยา
กลับเป็นแรงผลักให้พวกเขาต้องช่วยกันดูแลครอบครัวให้สมบูรณ์
ด้วยหัวใจและร่างกายที่รวมเป็นหนึ่งเดียว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ผมต้องกลายเป็นคนพิการ มือใช้งานไม่ได้เหมือนคนปกติ ตั้งแต่อายุ สิบห้า
ฉันต้องกลายเป็นคนพิการขาขาดทั้งสองข้าง
ทุกวันนี้ผมมีเมียและลูกคอยเป็นมือกับชีวิตผม
ส่วนฉันก็มีแฟนและลูกคอยเป็นขาช่วยพาฉัน
ให้มีชีวิตอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้

ผมมีความรู้เกี่ยวกับการซ่อมทีวีแล้วก็ซ่อมหม้อหุงข้าวได้
ไปเรียนมาจากศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการ
เริ่มแรกก็ทำได้มั่งทำไม่ได้มั่ง

บางทีก็ทำมิเตอร์พังบ้าง

หมุนน็อตไม่ได้เราต้องช่วยหมุนน็อต
บางทีแกบากีไม่ได้เราต้องช่วยบากี

ก็เลยเลยช่วยกันทำมาหากิน

ตอนนั้นฟิวไฟมันขาดผมซ่อมให้เขา

ผมรู้สึกว่าเออเรายังมีค่าทำงานพวกนี้ได้อยู่

ดีใจค่ะที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ไม่เป็นภาระให้กับสังคมค่ะ
อยู่ด้วยกันมาสองสามปีก็มีลูกคนแรกชื่อว่าน้องจูนครับ

ซื้อเสื้อผ้าซื้อของกินให้ลูก
ต้องคอยดูแลว่าลูกจะป่วยจะไข้ไหม

ก็เคยมีบางทีมันไม่มีเงินซื้อนม

ผมก็ต้องดิ้นลนมากกว่าเดิม

ผมต้องออกวิ่งไปหาข้างนอก
ขี่รถไปตะเวนหาลูกค้า

เพราะว่าไม่มีใครดูแลให้

คนไหนที่เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเสีย
ผมต้องขอเขามาซ่อม

เพราะว่าพ่อแม่เราเขาดูแลเราดีค่ะ

พ่อแม่ไม่มีมือไม่มีขาค่ะ

เพราะว่าพ่อแม่เราให้กำลังใจค่ะ

ไม่เป็นไรให้เขาพูดไปค่ะ

หนูจะช่วยพ่อยกทีวีค่ะ

หนูภูมิใจที่หนูได้ช่วยพ่อกับแม่ซ่อมทีวี

เก่า
เราก็พยายามดิ้นลนหาลูกค้าให้มากขึ้น
ซ่อมทีวีเครื่องนึงได้ตังค์สองสามร้อย
บางเดือนดีหน่อยก็มีลูกค้าสี่ห้าเจ้าเข้ามาซ่อม

แต่บางเดือนแทบไม่มีลูกค้า

แต่รายได้ไม่ค่อยมี

กลัวลูกไม่ได้เรียนไม่มีค่าใช้จ่าย

บางทีมันไม่มีทีวีให้ซ่อมใช่ไหม

ที่บ้านก็ต้องพาลูกพาเมียไปเก็บหอยงมหอยมั่ง
ที่บ้านก็ต้องพาลูกพะเมียไปเก็บหอยงมหอยมั่ง

หอยแล้วก็ใช้นิ้วโป้หนีบ
พ่อเขาหาเจอเขาก็จะให้หนูเอามือไปงมลงให้

เพราะว่าพ่อเขาไม่มีมือหยิบหอยค่ะ
ถ้ามันเหลือเยอะก็ขายแต่มันมีน้อยเราก็ไว้กินที่บ้านครับ

ย
ส่วนเมียผมก็นั่งให้กำลังใจเพราะแกลงน้ำไม่ค่อยได้
ก็สงสารเมียไม่อยากให้แกไปเพราะแกเดินลำบาก
บางทีเราก็สะดุดล้ม
บางครั้งเวลาแม่เดินไม่ถนัดหนูก็ให้แม่เอามือค้ำหัวหนูค่ะ

ถ้าผม
มีเงินผมอยากมาลงทุนซื้ออะไรมาไว้
ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อพวกมิเตอร์พวกจอพวกอะไรมาไว้
แล้วไปซื้อของเก่ามาไว้รอจะซ่อม
ไปซื้อแค่อะไรตัวเดียวเราก็ไม่คุ้มครับ
ก็อยากให้ลูกเรียนจบสูงมีอนาคตที่ดีสามารถเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ

ตอนที่เขาดึงออกไปนะแล้วก็ร้องตะโกนให้เพื่อนเขามาช่วย

แล้วเห็นบอกว่าพ่อก็ต้องใช้หนังตรงไหนนะฮะ

ไปเยอะไหมพ่อ ก็ประมาณสักสิบ

เพื่อให้มือผมจะได้อ้าออกได้

ตอนนี้ก็ปัจจุบันก็โดนร้อนก็ไม่ได้นะ

ผมหมดแล้วไม่มีอะไรจะเหลือแล้ว

แล้วตอนนั้นก็คือใช้ชีวิตใหม่เลยพ่อ

ถึงหายดีเสร็จก็ยังกินข้าวไม่ได้

ก็ต้องมีล้างมีล้างก้นล้างอะไร

รู้สึกว่าเออทำให้แม่เรามาทำให้เรา
เราขนาดนี้ยังต้องมาทำให้เราใหม่อย่างนั้น
รู้สึกว่าจะท้อแท้แล้วไม่อยากอยู่แล้ว
พ่อเก็บตัวอยู่ในบ้านเลยเหรอเห็นบอก

ถ้าไม่ลืมเราจะคิดกับสิ่งพวกนี้ไปเรื่อย
ก็อยู่นานพอสมควรถึงทำใจได้

แกว่าจะทำไงลูกเลิกเมาได้แล้ว

ชินชาแล้วเริ่มจะรับสภาพตัวเองได้แล้ว

เหมือนเสียเวลาไปเลยเนอะพ่อจั๊ดเนอะตอนนั้นเนอะ

แต่พ่อจั๊ดก็ดึงกำลังใจตัวเองกลับมาได้นะ

นู่นก็เสียขาครับ
ตั้งแต่ห้าขวบค่ะ

แล้วก็รถมันมันวิ่งมาเฉียว
แล้วก็ทำให้กระดูกขาเนี่ยมันเละ

ตรงนี้ก็ใต้เข่าตรงนี้ก็ประมาณเข่า

ก็คือเห็นเพื่อนเขาเดินเขาวิ่งอย่างนี้

เขามีรองเท้าสวยใส่ก็อยากใส่กับเขา

ให้แม่ซื้อมาแล้วก็เอามือเนี่ยใช้เดิน
อย่างนี้ค่ะก็คืออยากใส่เหมือนเพื่อนคนอื่นเขา
จัดหลังจากที่ฟื้นฟูจิตใจตัวเองได้แล้ว

ฟื้นฟูอาชีพคนพิการอย่างนี้

ก็ต้องมาต่อยอดที่ ขอนแก่นที่หนองคาย

พ่อสื่อ พ่อสื่อพ่อชักอย่างเงี้ยเหรอครับเพื่อน ครับ

เราก็เออตกลงมาอยู่ด้วยกันค่ะ

คือเหมือนเป็นขาเป็นมือให้กับกันและกัน

เขาดีกับเราขนาดไหนครับผู้ชายคนนี้
ก็คือตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันก็คือ

ช่วยทุกอย่างที่เราไม่สามารถที่จะทำได้อย่างนี้ค่ะ

แม่ลำพูดีกับพ่อขนาดไหนครับ
ซักเสื้อผ้าคอยทำกับคงกับข้าวให้กิน
อย่างนี้กินข้าวเออถ้าเรากินข้าวเหนียวไม่ได้

สองคนนี้นะเห็นบอกว่าเคยมีเหตุการณ์
ที่ลำบากร่วมกันสุดเลยนะคุณผู้ชม
เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่มีสตังค์เลย

งานพวกซ่อมทีวีก็ไม่มีเข้ามาด้วยทีนี้
เวลามันไม่มันไม่มีจริงมันหาไม่ได้

ต้องอดทนไว้กับสิ่งพวกนี้

แต่ผมก็ต้องคอยกับลำพูเออ

อย่าร้องไห้ไม่เอาผมไม่ชอบการร้องไห้
ว่าเราต้องสู้สักวันหนึ่งเราต้องมี

บางทีไม่อยากร้องไห้คนในครอบครัวเห็น

เห็นเมียลำบากพ่ออาจจะไม่พูด
แต่มันอาจจะมีความรู้สึกที่อยู่ในข้างใน
วันนี้มีอะไรที่อยู่ในใจของพ่อ
พ่ออยากจะบอกอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีที่ร่วมชีวิตกับพ่อ

ครับยังไงผมก็ สู้เพื่อคุณทุกคน

เพราะผมรักลูกผมทุกคนรักเมียด้วย
ผมก็จะ หาสู้เพื่อลูกและเมียครอบครัวของผมครับ

มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายที่แสนดีคนนี้ไหมครับ
ก็อยากจะขอบคุณเขานะคะ

มีสุขมีทุกข์บ้างอะไรหลายอย่าง
แต่เราก็คือสู้ชีวิตมาด้วยกันค่ะ
แล้วก็อยากบอกว่าพี่หนูรักพี่นะคะ

เขามีอะไรที่อยากจะให้ภรรยาเขาด้วย

บอกว่าเขาอยากทำสิ่งนี้ให้กับภรรยาเขามากเลย
พ่ออยากมอบอะไรให้กับแม่ครับ

นี่ ทีนี้
ขอบคุณค่ะ

ขอบคุณที่เธอให้ความสุขฉัน
ปรับเปลี่ยน

ลูกเนาะอะไรทำได้ก็ทำเนอะเออหนูอยากบอกอะไรกับพ่อแม่
หนูรักพ่อแม่มากค่ะ มากที่สุดในโลกเลยค่ะ
วันนี้เจ๊อยากบอกอะไรพ่อกับแม่ไหม
หนูอยากบอกว่าหนูรักพ่อแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
ตอนนี้รายได้เนี่ยเห็นบอกว่าครอบครัวมาจากการซ่อมทีวีเหรอ
ครับ เป็นยังไงบ้างกับการซ่อมทีวี
บางครั้งมันก็ซ่อมได้บางครั้งก็ซ่อมไม่ได้เป็นเป็นบางเครื่องบางอาการ
ถ้ามันเก่ามากเกินไปมันก็ซ่อมไม่ได้เราก็ต้องส่งกลับคืน
นั่นคือไม่ได้ตังค์เขาถ้าบางเครื่องมันเปลี่ยนอะไรมันก็ได้
ผมจะคิดประมาณห้าร้อยเครื่องหนึ่งถ้าทีวีตู้ธรรมดา
ไม่ไม่บวกค่าแรงอะไรแล้วค่าอะไรประมาณสักสองร้อยเต็มที่

อะไรเห็นบอกก็ต้องไปซื้อไกลเลยเหรอครับ
กลับมาซื้อที่รัตนะประมาณสิบแปดกิโลหรือสิบเก้ากิโล
นั่งรถไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับบางทีค่ารถแพงกว่าอะไร ครับ
มันเป็นอาตัวนึงที่มันขาดที่บ้านมันไม่มีอย่างนี้

น้ำมันรถไปกลับประมาณร้อยหนึ่งแต่ซื้ออะไรห้าบาท
พ่อครับวันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต

แล้วก็ซื้ออะไรแล้วก็ซื้อของให้มันเยอะๆกว่านี้
พวกโทรทัศน์พวกไอ้มิเตอร์ดิจิตอล
เพราะมันจะวัดได้ง่ายกว่ามิเตอร์ธรรมดา
อีกชื่อหนึ่งก็คือมันติมิเตอร์

ซึ่งไม่มีไม่มีเครื่องมันติมิเตอร์

ก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้าซื้อเท่านั้นไปผมจะไม่ได้ซื้อกับข้า
ลูกผมกินไง ผมผมก็เลยต้องต้องประหยัดส่วนนั้นไว้ก็ต้องทนทนอด โ ถเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มันมีเครื่องนี้ก็จะดีมากใช่ไหมครับพ่อมันก็จะสะดวกสะดวกกับครอบครัว ครับครับ ครับมันจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น
คุณผู้ชมครับและในวันนี้นะครับ

เห็นถึงเลือดนักสู้ของพ่อและแม่นะครับ
เพราะฉะนั้นเขามีความตั้งใจนะครับ
วิชาชีพที่จะเลี้ยงครอบครัวได้

อันนี้เป็นของขวัญจากใจของทีมงานนะครับ
เกมต่อชีวิตแม่แกะดูได้เลยนะครับ
นี่คือมอบไปให้นะครับ ขอบคุณครับ

ตอนนี้เอาไปซื้อกับข้าวให้ลูกก่อน

แบบนี้ค่ะ

มีสายชาร์จมีอะไรให้อยู่ในนั้นเลยนะครับ

มีรูปถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกด้วยครับพ่อ

แล้วผมเชื่อนะครับว่าเวลาที่ได้ดูภาพนี้
จะมีรอยยิ้มเหมือนในรูปนี้

นั่นแปลว่าเรายังมีโอกาสและมีเวลาที่จะสู้
เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น
เหมือนอย่างครอบครัวของพ่อจัสที่นั่งอยู่ตรงนี้

เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด
ล้านบาทเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

ได้เปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
มีโอกาสรับเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น

และเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อครับ

คุณผู้ชมครับทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

จะส่งใครมาเป็นตัวแทนของครอบครัวคนแรกครับ

พ่อจ๊าดตื่นเต้นไหมเนี่ย นเต้นนะครับ ตื่
คำถามเนี่ยมีด้วยกันสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้พ่อจั๊ดมั่นใจเรื่องไหน

พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมครับ
มาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเทวดาประจำเมือง
เรื่องที่สองข่าวดัง
เรื่องที่สามเพลงอินดี้
เรื่องที่สี่ความรู้ทั่วไปสำหรับเด็ก

เรื่องข่าวดังครับ

ข่าวที่ทุกคนสนใจกันมากเลย
และเมื่อไม่นานมานี่นะคุณผู้ชมนะ
สายพันธุ์อะไรพ่อพอจะรู้ไหม

อ่าโอมิครอนนะครับ
ประเทศไทยเราก็เริ่มตรวจเจอแล้วนะฮะในตอนนี้
ซึ่งเชื้อโอมิครอนนี้นะครับก็มาจากต่างประเทศนั่นเอง

คำถามเกี่ยวกับโอมิครอนนี้แหละครับพ่อ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ถูกรายงานว่าพบครั้งแรกในประเทศอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งแอฟริกาใต้

เป็นเรื่องใกล้ตัวขนาดนี้
ขอให้พ่อจัสตอบถูกนะครับ

ตอบข้อหนึ่งครับแอฟริกาใต้ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งแอฟริกาใต้ครับ

เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้สะสมเงินทุนรางวัลนะครับ
อย่างที่บอกเอาไว้นะครับข้อละห้าพันบาท

แอฟริกาใต้ซึ่งเป็นคำตอบที่

ปอดอักเสบทำ

พันบาท ง่ายไหมพ่อ ง่ายนะ ง่ายครับ ครับ

จำเมือง เรื่อง
งอินดี้ เรื่องความ

ครับ เจ้เจ้รู้จัก
ช้างไหมลูก รู้ค่ะ

เป็นยังไงลูก ตัวใหญ่ค่ะ

หูใหญ่ค่ะ หูใหญ่นะ

อุ้ยเก่งมาก

สมาธิดีดีนะคะเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ช้างพัง หมายถึงช้างเพศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งช้างตัวผู้
ตัวเลือกที่สองช้างตัวเมีย
ถึงแม้จะเป็นเด็กน้อยจากจังหวัดสุรินทร์เมืองช้างดัง
แต่สำหรับข้อนี้ดูเหมือนน้องเจ้จะคิดหนักเลยทีเดียวนะครับ
ข้อที่หนึ่งค่ะช้างตัวผู้ ตัว
เลือกที่หนึ่งช้างตัวผู้ครับ
เอาล่ะมั่นใจไหมน้องเจ้

ใจนะลูกนะโถแม่คุณเอ็นดูนาง
และตอบมาแล้วนะฮะว่าช้างพังหมายถึงช้างเพศใดนะครับ
เจ้นะครับเลือกตอบช้างตัวผู้

ถูก

ผิดนะครับลูก
ช้างพังหมายถึงช้างตัวเมียนะลูก

พังชะบาแก้วพังเจ้

เอาละลูกยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

จูนแล้วหนูจะเลือกเรื่องไหนให้กับพี่จูน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่อง เทวดาประจำเมืองและเพลงอินดี้
เทวดาประจำเมืองค่ะ

หนูบอกว่าไม่รู้จะตอบละ

ขอเชิญพี่จูนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูเลือกเรื่องเทวดาให้พี่จูนค่ะ

ให้ล่ะ

ไม่ไม้เห็นเลยเหรอ?

ท่านอยู่บนตราประจำจังหวัดของเรานี่แหละ

ตราประจำจังหวัดเนี่ยประกอบไปด้วย
เทวดาประทับขัดสมาธิบนหลังช้าง

สลักปลักหักพังเป็นฉากเบื้องหลัง

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เทวดาบนตราประจำจังหวัดสุรินทร์

ตัวเลือกที่สองพระพรม
น้องจูนดูจะมั่นใจ
เมื่อเห็นคำถามในข้อนี้
ก็ขอให้น้องจูนเลือกคำตอบถูกต้องนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งพระอินทร์ครับ
ขาให้พี่จูนต่อได้ด้วยนะคะ
ผมยังไม่ได้อ่านโจทย์คำถามเลย

และพระอินทร์เป็นคำตอบที่

ถูก

ถูกถูกครับ

เป็นคำสนทิของคำสองคำ
ก็คือสุระกับอินนะฮะ

ผู้เก่งกล้าสามารถนั่นเองลูก
ตอนนี้ครอบครัวพ่อจ๊ะจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ

ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ

ครอบครัวของพ่อจั๊ดจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัส
ลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวนะครับตอบคำถามไปแล้วสามข้อด้วยกัน
สะสมเงินทุนอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาท

ครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ

จริงแล้วในครอบครัวของเรานั่นก็คือ
มีอาชีพรับซ่อมโทรทัศน์ถูกไหมฮะ

ผมมีหน้าที่ยกแล้วก็เก็บอะไหล่ให้ลำพูเขา

เวลาเอาใส่อะไรเพราะเหมือนเขาจะดีกว่าผม
แล้วมันจะลงได้ง่ายกับแผ่นวงจร
ถ้าเราใส่ผิดข้างมันก็จะช็อตหรือเสียครับ

แม่ก็จะถนัดกว่า นะครับก็จะสามารถ ครับ

ก็พอทำได้แล้วค่ะ
เปิดร้านแข่งกันเลยไหม เดี๋ยว
มีมีโทรทัศน์มาให้ซ่อมบ่อยไหมครับ
ก็ช่วงตอนแรกก็มีค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็มีมาพอได้ใช้จ่ายไปวันอยู่ค่ะ
โทรทัศน์หนึ่งเครื่องเนี่ยใช้เวลาซ่อมนานไหมฮะ

เพราะต้องแกะดูข้างในว่ามันเสียตัวไหนบ้าง
แม่ลำพูพอซ่อมได้นะ ค่ะ
และเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ
จะเกี่ยวกับการซ่อมโทรทัศน์ครับ
ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตในเกมนี้ครับ
แม่ลำพูครับเชิญครับ
หน้าน้องทีวีนะครับ
แต่ข้างหลังไม่มีอะไรเลยแม่ใช่ไหม

ส่วนไส้ทีวีอยู่ตรงนู้นครับคุณผู้ชม
มีกรอบมีวงจรนะครับ
วางอยู่ตรงด้านหน้านั้นนะครับ
แต่ที่เห็นอยู่ก็คือข้างหน้านี้
มีลูกตะก้อด้วยและมีตะก้าด้วย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแม่ซ่อมคนเดียวคงไม่สะดวกแน่
เพราะวงจรมันอยู่ตรงนั้นกรอบมันอยู่ตรงนั้น

ใครดีครับ เอาเป็นพ่อจัดค่ะ
จัดมาเป็นผู้ช่วยครับเชิญครับพ่อ

มาส่งให้แม่แล้วแม่ก็จะเป็นคนประกอบ

แต่มันสนุกตรงนี้

ไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเลยในวันนี้นะครับคิดว่าทำได้ไหมแม่ลำพู น่าจะทำได้ค่ะ ถ้าทำได้นั่นหมายถึงว่าภารกิจนี้แม่ลำพูและพ่อจัดร่วม
กันทำเนี่ยนะครับถือว่าสำเร็จนะครับมาลุ้นกันว่าแม่ลำพูทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับเราให้ว่าสามนาทีแต่ใช้เวลาไปเบ็ดเสร็จแล้วคือสองนาทีสี่สิบสองวินาทีครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ครอบครัวของพ่อจ๊ะจากจังหวัดสุรินทร์นะครับได้รับเงินทุนสะสมเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับรวมเป็น
นะครับเรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มนะครับ

ช่วยกันลุ้นล่ะครับว่าครอบครัวพ่อจัดจากจังหวัดสุรินทร์นะครับจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาทและเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง
พัน บาท ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่องแต่ละกล่องหยุดที่ด้านใดครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่องตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่องตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวน
ถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่องและกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นหากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่องรับโบนัสหนึ่งแสนบาท และที่สำคัญ
ได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องรับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท เอาหนึ่งแสนหรือเอาหนึ่งล้านดี เอาหนึ่งล้านครับ หนึ่งล้านดีกว่าเนาะ ถ้าหนึ่งล้านพ่อต้อง ครับครับ
นออกมากะให้ดีเลยนะครับให้
ได้ประมาณนี้เลยนะพ่อนะวันนี้จะส่งใคร

ดเกมต่อชีวิตไป แต่ก็หมุนมาเจอเงินรางวัล สองพัน บาทไปแล้วถึง สอง กล่อง กติกาใหม่ของเราทำให้พ่อจัสยัง

ซึ่งครอบครัวพ่อจ๊ะจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้รับทุนสะสมนะครับจากการตอบคำถามนะครับ
ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

รวมเป็นเงินทุนต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ

ต่อชีวิตอะไรก่อนได้เป็นอันดับแรก
ต้องไปซื้ออะไรไว้ก่อนกับทีวีครับ

เพราะมันมีซ่อมอยู่ตลอดครับ
ก็ยังดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ค่อยโตไปเนอะ
กับอาชีพที่เราทำมาหากินอยู่ในตอนนี้นะฮะ

เราได้เห็นถึงความรักการต่อสู้
และความไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา
ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพ่อจั๊ดนะครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับพ่อนะ

และเชื่อนะครับว่าความพยายามของพ่อจั๊ดและแม่นะครับ

จะช่วยบ้านนี้ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับ
คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตฝากครอบครัวพ่อจั๊ด
ไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ผมขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอบคุณครับ
และขอบคุณพ่อจั๊ดและแม่ด้วยนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
ได้เล่าเรื่องราวดีแบบนี้ให้เราได้ฟัง
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนนะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาส
การช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผม
คำถามเพียงสี่ข้อและกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ ฉันยังไปติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือด

ทุกวันนี้พูดตรงคือเหมือนแย่งหมากินอะ

นี่คือคู่คู่เก่งของหนูเลย

นะ หมุนครับ
หมุนครับ